ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ
เพื่อเตือนใจให้คุณผู้ชมนั้นขับรถกันด้วยความระมัดระวังนะครับ
รถกระบาดเนี่ยไปชนรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างนะครับ
ในรถจักรยานยนต์คันนี้มีฝาแฝดอยู่

รวมทั้งยายซึ่งเป็นคนขับด้วยนะครับคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะ
บนถนนลบบุรีราเมฆเส้นทางสงคราหัดใหญ่

พื้นที่หมู่หกตะบดน้ำน้อยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขราครับ
มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งคนคือเด็กชายปัณทัศน์ทองขวัญอายุสี่ขวบ
อีกคนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคือเด็กหญิงปริยากรทองขวัญอายุสี่ขวบ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกน้อยสองคนเป็นยายนะและเป็นคนขี่รถแล้วก็เป็นแฝดคนที่สามนะฮะ
คือรถคันนี้ซึ่งเป็นจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยมีแฝดสามคนไปแล้วก็มีคุณยายเป็นคนขับคนขี่นะฮะ
ส่วนสาเหตุคือทางด้านของนายนพดลพรหมสวรรค์ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะคู่กรณีก็บอกว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยย้อนสอนมา แล้วก็เกิดการเฉี่ยวชนกัน นะฮะแล้วก็เกิดเป็นเหตุสลดขึ้นมา
ก็เลยมีการมอบคลิปหน้ารถที่ติดเอาไว้ในกล้องหน้ารถเนี่ยให้กับตำรวจเป็นหลักฐานซึ่งตำรวจก็จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปนะครับ นะครับทาง
จากที่ไปซื้อของแล้วเขาวูบเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ วูบแล้วลงข้างทางไปชนกับนี่ฮะต้นไม้แบบนี้นะครับคือวูบแล้วก็หลับในไป
รถก็พุ่งชนเสาไฟฟ้านะฮะเสาไฟเนี่ยขาดเป็นสองท่อนเลยครับ
อยู่ที่บริเวณถนนสายหนองชากอ่างเวียงเนินโมกขาเข้าเนินโมก
ที่บริเวณหน้าสมาคมกลุ่มอาชีพการเกษตรจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบพบว่านายบุญชัยนั้นมีบาดแผลถลอกที่ข้อมือซ้ายแล้วก็เจ็บหน้าอกนะครับ
รู้สึกตัวอาการก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับ
ซึ่งปีที่แล้วนายบุญชัยเคยประสบเหตุทางรถยนต์มาแล้วถึงสองครั้ง
และปีนี้ก็เกิดตั้งแต่ต้นปีเลยอีกหนึ่งครั้งนะครับ
ญาติของคนเจ็บพอทราบข่าวก็เดินทางมาที่เกิดเหตุ
พร้อมกับบอกว่าต่อไปจะไม่ให้นายบุญชัยขับรถไปไหนคนเดียวอีกแล้ว
เพราะครั้งที่สามแล้วนะครั้งนี้ก็ถือว่าโชคดีครับนะครับ
บอกว่ามันมีเรื่องของสุขภัณฑ์ที่เป็นโถส้วมที่มาช่วยรองรับเรื่องของเสาไฟ
แล้วทำให้ไม่ถูกกระแสไฟฟ้าดูดจนอันตรายคือเขาไปซื้อของมาแล้วก็บรรทุกมานะฮะเนี่ยครับ นะฮะก็โชคดีโอ้โหขับรถ ชนมาแล้วสามรอบทีเดียวนะ